นี่มาดูที่เรื่องของเหตุอายกรรมกันก่อนนะครับ
ตำรวจสุธิศาลสามารถไปจับกลุ่มสองคนร้าย
ที่ไปก่อเหตุจี้ชิงโทรศัพท์มือถือหน้าร้านเกมย่านหอการค้าไทยได้แล้วครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ก่อเหตุหลบหนีไปได้
แต่ว่าขับรถจักรยานยนต์ไปประสบเหตุ
จนต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดสมองนะครับ
ผู้เสียหายสองคนเข้าไปชี้ตัวนายอิทธิพลเขตสุวรรณที่ร่วมกันกับเยาวชนอายุ สิบสาม ปีนะครับ
ไปใช้มีดไปจี้ชิงทรัพย์เป็นโทรศัพท์มือถือไอโฟนที่บริเวณหน้าร้านเกมแห่งหนึ่ง
หลังมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาครับ
ซึ่งจากภาพวงจรปิดนะครับก็มีกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
บันทึกเหตุการณ์ขณะที่ผู้ต้องหาก่อเหตุได้ด้วย

ขณะที่ยืนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่หน้าร้านเกม
มีคนร้ายทำทีไปสอบถามเส้นทาง
ต่อมาคนร้ายก็อ้างว่าผู้เสียหายเนี่ยไปหาเรื่องพี่ชายที่จอดรถจักรยานยนต์อยู่หน้าร้านก่อนนะครับ
ก่อนที่จะมีการชักมีดออกมาขู่
เมื่อผู้เสียหายเห็นว่าท่าทางไม่ดีจึงรีบใช้เท้าถีบไป
แต่คนร้ายเนี่ยอีกคนก็ขี่รถจักรยานยนต์มาลงจากรถแล้วก็ใช้มีดรุมทำร้ายผู้เสียหายครับ
ผู้เสียหายใช้ขวดนะครับแล้วก็หมวกกันน็อกป้องกันตัวจนคนร้ายล่าถอยไป
เบื้องต้นนะครับนายอิทธิพลก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาว่านะครับว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
ตำรวจจึงนำตัวแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตำรวจก็อายัดตัวไว้ที่โรงพยาบาลเรียบร้อย

ขี่รถจักรยานยนต์ไปประสบอุบัติเหตุ
ไปรถชนจึงต้องเข้าผ่าตัดสมองที่โรงพยาบาลครับ